ส่วนเหตุการณ์ต่อไปเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
ดาบตำรวจนายหนึ่งท่านไประงับเหตุ
ผู้ชายคลุ้มคลั่งแล้วยิงแฟนตัวเองเสียชีวิต
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยนะครับถูกคนร้ายเนี่ยยิงกระสุนเข้าเข้าคาง
กระสุนทะลุท้ายทอยท่านไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนคนร้ายเองก็ถูกตำรวจเนี่ยนะฮะยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตายตามกันไปอีกคนนึงอีกศพนึง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองครับ
เหตุเกิดที่หน้าห้องเช่าในหมู่บ้านห้วยหินตะบนเขาใหญ่

ที่เกิดเหตุพบศพดาบตำรวจอุดมแถมมีท่านเป็นผู้ประคับหมู่งานสืบสวน
สพชะอำถูกยิงเข้าที่คางหนึ่งนัดกระสุนทะลุท้ายทอย

บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
อกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกคนก็คือนายวิชัยทวีเดชอายุยี่สิบหกปี
ถูกยิงที่หน้าอกหนึ่งนัดกระสุนทะลุปอดอาการสาหัสเช่นกันตอนนั้น
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าแต่เขาก็เสียชีวิตระหว่างทาง
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปืนตกอยู่สองกระบอก
เป็นปืนของดาบตำรวจอุดมแล้วก็ของนายวิชัยนี่แหละนะฮะ
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุหน้าบ้านพบรถจักรยายนจอดอยู่หนึ่งคัน
แล้วมีปลอกกระสุนสามปลอกหัวกระสุนอีกหนึ่งนัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ผนังเนี่ยนะคุณผู้ชมตรงผนังบ้านเช่าเนี่ยโอ้โห
รอยเลือดกระจัดกระจายกระเซ็นเต็มไปหมดเลยฮะแต่ไม่พบภรรยาของนายวิชัย
อยู่ในที่เกิดเหตุนะ จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อคืนนี้
ภรรยาของนายวิชัยเนี่ยโทรศัพท์แจ้งตำรวจสพชะอำ
บอกว่าเธอทะเลาะกับสามีแล้วถูกปืนจ่อหัวนะฮะ
แต่พูดคุยกันจนสามีอารมณ์ คือสงบสติอารมณ์ได้แล้วล่ะ
ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นแล้ว
กระทั่งดาบตำรวจอุดมมากับชุดสายสืบสภ.ชะอำสี่นายมาถึงมาตรวจสอบที่ห้องเช่า
เนื่องจากทราบว่านายอุดมเนี่ยมีปืน
ขณะที่นายวิชัยนะฮะมีอาการคุ้มคลั่งนะครับ
จ่อยิงแฟนสาวขณะเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุ
นายวิชัยก็ชักปืนออกมายิงใส่เจ้าหน้าที่ในระยะประชิด
มีการยื้อแย่งปืนกันคุณผู้ชมมีการยื้อแย่งปืนกัน
จากนั้นวิชัยลั่นไกใส่คางของดาบตำรวจอุดมทะลุท้ายทอยเลยครับ
ส่วนนายวิชัยเนี่ยถูกชุดสืบสวนยิงเข้าที่หน้าอกได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองคนและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะที่เพื่อนบ้านนะฮะให้ข้อมูลบอกว่านายวิชัยเนี่ยอยู่ห้องเช่ากับภรรยา
แล้วทะเลาะกันทุกวันนี่คนอื่นเล่านะ
สามวันก่อนเนี่ยภรรยาของวิชัยหนีไปอยู่บ้านโน่นที่ตะบนห้วยตะแปด อำเภอชะอำ
แต่นายวิชัยไปตามกลับมาแล้วก็ทะเลาะกันอีก
ทั้งนี้ตำรวจสพชะอำนะครับและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
เก็บไว้นะฮะ จะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เร่งติดตามตัวภรรยาของนายวิชัยมาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
ผมต้องขออภัยนะครับภรรยาเนี่ยเขาไม่ได้เสียชีวิตนะฮะ